อายุทยาผู้ชายคนหนึ่งเมายาครับเสพยาบ้าคุ้มครั่งถือขวานล่อนไปล่อนมา
ชาวบ้านก็อยู่ไม่ได้แจ้งตำรวจมาตรวจสอบผู้ชายคนนี้บุกเข้ามาในบ้านของชาวบ้าน

ขวานลงเร็ว วางลง ผู้กองด้านหลังครับผู้กอง วางลง อ้อมด้านหลังมาเลย โยนโยนโยน
เสื้อที่เขาใส่ต้องบอกว่าไม่ใช่ของเขานะครับ

ซึ่งชาวบ้านหลังนั้นทำงานอยู่ที่ปรายศนีย์
ก็เลยไปเอาเสื้อบุรุษปรายศนีย์มาใส่

เนี่ยก็เหนื่อยแหละก็เมายาแหละนะ

โอ้โหตำรวจกี่นายละหกเจ็ดนายได้

ผู้ชายคนนี้อายุสามสิบเก้าปีแล้วครับ
ตอนแรกนะโอ้โหเมาถือขวานเกรี้ยวกรา

ชาวบ้านเขาก็แบบต้องแจ้งตำรวจสิ
หน้าตาขวางขนาดเนี้ยนะฮะ
อยู่บนถนนครับในซอยสายหนึ่งตะ
หัวรออำเภอพระอำเภอ

ตำรวจมาก็เริ่มสงบลงยอมทิ้งขวาน

นะฮะเหตุการณ์นี้เนี่ยจริงแล้วก่อนที่
จะตำรวจจะมาจับกลุ่มตัวได้เนี่ย

เละเทะไปหมดเลยคุ้มครั่งเมายาอารวาส
ตรงนี้เขาเรียกว่าหน้าสำนักงานกรมที่ดินพระนครศรีอายุทยา
ชาวบ้านเห็นบอกเดี๋ยวจะไปฟันใครก็เลยแจ้งตำรวจมานะครับ
แต่พอตำรวจมาถึงเนี่ยเขาวิ่งไปหลบอยู่ใต้ถุนบ้านของชาวบ้าน
บ้านหลังนี้เขาทำงานเป็นบุรุษปรายศนีย์
ก็ไปขโมยเสื้อบุรุษปรายศนีย์มาใส่อำพลางตัว
แต่เจ้าของบ้านก็ตะโกนไล่ก็ถ่ายคลิปไปด้วยเนอะ

เถอะไม่ต้องหนีจะหนีทำไมมอบตัวได้แล้ว

แต่แน่นอนนะฮะเขาเมายาอยู่เขาไม่ได้ฟังอะไรหรอก
คุ้มครั่งกันไปหลบซ่อนตัวเมื่อกี้ลงไปในหนองน้ำใช่ไหม
หนองน้ำตัวนี้มันอยู่ที่หลังวัดประสาท
สุดท้ายตำรวจก็กระจายกำลังไปหลบซ่อนตรงไหน
นี่ป่ากระถิ่นเห็นแล้วเห็นเสื้อแดงไวตรงนี้แล้วนะฮะ
ก็เฝ้ากระจายกำลังล้อมกันอยู่กระทั่งผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
ชาวบ้านเห็นว่าเนี่ยออกมาแล้วจากหนองน้ำอยู่ในป่ากระถิ่น
เดินอยู่แล้วก็ออกมานี่ปากซอยนี่ครับ
ถือขวานมาตำรวจก็เอายังไงดีไม่ยอมมอบตัว
เขาเหมือนจะคว่างขวานใส่ตำรวจไงค่ะนะฮะสุดท้ายก็อย่างที่เห็น
เหนื่อยหอบนี่ยอมแล้วไปไม่ไหวเออหมดแรงเองนะฮะ
ผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนจังหวัดนครราชศรีมาครับ
แล้วก็มาทำงานอยู่ที่นี่แล้วก็สุดท้ายเนี่ยพอสงบสติอารมณ์
ก็ยอมรับว่าเสพยาบ้าไปเยอะแล้วก็คุมตัวเองไม่ได้
ก็เลยเนี่ยออกมาก่อเหตุแบบนี้สุดท้ายก็โดนตำรวจรวบตัวไป

ครับ ขอแพ็คแฮกงานนี้นะฮะ